โดยเฉพาะเจ้าสายพันธุไมครอน
คือมีการไปถามนายยกรัฐมนตรีแล้ว
บอกว่านายกต้องใช้ยาแรงเลยหรือเปล่า

ยังยังยังยังนะฮะเพราะว่าเรามีทั้งมาตรการอื่น
แล้วก็มีการคัดกรองมีการกักตัวอะไรอยู่แล้ว
นี่เป็นสิ่งที่นายยกรัฐมนตรีพูด
ส่วนเรื่องของการจะผ่อนคลาย
เปิดสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะอะไรต่าง

ขออภัยอาจจะต้องรอดูสักเดือนหนึ่งก่อน
ยังต้องฟังหมอฟังสาธารณสุขก่อน

ส่วนเรื่องเยียวยากิจการเหล่านี้จะเร่งทำนะครับ
และก็กลายมาเป็นว่าวันนี้จะต้องมีการประชุม
เกี่ยวกับการเยียวยาในภาคส่วนธุรกิจสถานบันเทิงด้วยนะครับ
และวันนี้มีการประชุมสอบคอชุดใหญ่นะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมแล้วฮะ
เพื่อเป็นการติดตามสถานการณ์ของเชื้อกลายพันธุไมครอน
และหาบรือถึงมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดในประเทศ
ที่ก่อนหน้านี้เดินทางเข้าประเทศไทย
ก่อนที่จะมีประกาศห้ามเข้าประเทศ
โดยเร่งด่วน สองร้อย กว่าคนที่ยังคงต้องตามหากันอยู่นะครับ

เพื่อให้ไทยสามารถเปลี่ยนสูตรวัคซีน
และนำเข้าเป็นวัคซีนเจนใหม่
ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันสายพันธุ์ใหม่
หรือว่าสายพันธุ์กลายพันธุ์รวมทั้งสายพันธุ์โอไมครอนด้วยนะครับ
แล้วก็สิ่งที่มีการถามนายกรัฐมนตรีว่าต้องใช้ยาแรงถึงปิดประเทศหรือเปล่า
นายกก็บอกว่ายังยังมีการคัดกรองกักตัวอยู่แล้วนะครับ
เรามองสองทางทั้งการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ

นายกบอกว่าก็ยอมรับว่านี่คือความยากของการทำงานนะครับ
อาจจะต้องมีความต้องการด้านหนึ่ง
แต่อีกด้านหนึ่งคือด้านสาธารณสุขเราก็ต้องดูเป็นสำคัญนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของผับบาคาราโอเกะสารบันเทิงนะครับ
เมื่อวานนี้นายกบอกว่าอาจจะต้องขยับเวลาออกไปก่อนนะครับ
ต้องขออภัยรอดูสักเดือนหนึ่งก่อนฟังหมอก่อน
เรื่องเยียวยากิจการเหล่านี้ผมก็สั่งการให้มีการประชุมกันแล้วครับ
แล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ
หาบรือกับผู้ประกอบการสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
หลังจากที่เมื่อวานนี้นายกพูดออกมาแล้วก็ยอมรับ
บอกว่าต้องขอเลื่อนการเปิดออกไปก่อนดูสักเดือนหนึ่งก่อนนะครับ
โดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ก็บอกว่าจะขอดูตัวเลขจากสมาคมผู้ประกอบการก่อน
ว่าคนกลุ่มดังกล่าวธุรกิจดังกล่าวมีจำนวนเท่าไหร่
เนื่องจากตัวเลขที่รัฐบาลมีและของผู้ประกอบการ

รวมถึงตัวเลขของเขาเรียกว่าลูกจ้าง
ลูกจ้างหรือแรงงานที่เกี่ยวกับธุรกิจสถานบันเทิงอะไรเหล่านี้นะครับ
อย่างไรก็ตามตั้งเป้าว่าจะเยียวยาให้กับคนกลุ่มนี้ ห้าพัน บาท
โดยมาจากเงินกู้ของรัฐบาล
ส่วนจะเยียวยากี่เดือนนั้นจะต้องดูคำสั่งสบคก่อนนะครับ
หากธุรกิจเปิดช้ากว่าวันที่ สิบหก มกราคมปีหน้า
ก็ต้องมีการพิจารณาขั้นตอนต่อไปด้วย
โดยตั้งไว้ หนึ่งถึงสอง เดือนแต่หากเปิดได้ก่อน
ก่อน สิบหก มกราคม ซึ่งหลายคนมองว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้
ทีนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะต้องหามาตรการอะไรอย่างไรนะครับ
ทีนี้เรื่องของการตรวจหาเชื้อกลายพันธุไมครอนเนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีข่าวจากต่างประเทศว่าบางชุดตรวจหาเจอบางชุดตรวจหาไม่เจอ

เรื่องนี้นายเอกวัตรผสมทรัพย์หัวหน้าห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยา
ภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์
โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ยังสามารถตรวจหาเชื้อโอไมครอนได้
คือพบว่ามีการติดเชื้อแต่ยังไม่สามารถแยกสายพันธุ์ได้
ขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบชุดตรวจที่จำเพาะต่อสายพันธุไมครอน
คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
ตอนนี้บอกว่ายังไม่รับปากนะคะกำลังพยายามตรวจหาเรียงรายยี่ห้อเลย
ยี่ห้อไหนตรวจหาเจอยี่ห้อไหนตรวจหาไม่เจอ
เพราะก่อนหน้านี้ที่เยอรมนีเขามีสามยี่ห้อเขายืนยันออกมาแล้วว่าของเขาเนี่ยหาเจอ

อันนี้ก็ต้องติดตามความคืบหน้ามันก็จะเป็นความหวังนะ
ในการตรวจเชื้อกลายพันธุ์เหล่านี้นะครับ